คดีที่นักโทษแหกคุกนะคะที่นครปฐมเป็นเรือนจำชั่วคราว
โอ้โหใช้เลื่อยตัดแล้วก็แบบเป็นช่องเล็กแล้วลอดออกไป
คือไปกันทั้งห้องเลยนะคะเก้าคน
ล่าสุดเนี่ยจับได้แล้วสี่ยังหลบหนีอยู่อีกห้านะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีสองเมื่อคืนวันศุกร์ค่ะสิบธันวาคม
ที่เรือนจำชั่วคราวทุ่งน้อยในพื้นที่มณฑลฐานราบที่ สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
แล้วก็วงจรปิดเรือนจำอะค่ะก็จับภาพขณะนักโทษทั้งเก้าคนหลบหนีเอาไว้ได้
คือมีภาพหลายมุมเลยนะคะมุมแรกเนี่ยอันนี้เป็นภาพภายในเรือนนอนชาย
ขณะที่นักโทษทั้งเก้าใช้ใบเลื่อยตัดลูกกรงเหล็กเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็มีนักโทษคนนึงเรียกเพื่อนนักโทษด้วยกันมุดหนีออกมาทั้งๆที่เรือนนอนยังเปิดไฟสว่างอยู่เลยนะคะ
เนี่ยค่ะอันนี้เป็นภาพภายในเรือนจำนะคะ มุมด้านนอกก็เห็นนักโทษเนี่ยค่ะปีนออกมาจากเรือนนอนทีละคนทีละคน
แล้วก็วิ่งไปหลบที่มุมอาคาร แล้วหลังจากนั้นค่ะก็มีกล้องวงจรปิดด้านนอกอีก
ที่สามารถจับภาพกลุ่มนักโทษได้เนี่ยอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดด้านนอกนะคะ ห้าคนค่ะ
กางเกงสามส่วนไม่สวมเสื้อเดินไปตามถนนนะคะจากนั้นทั้งหมดไปขโมยเสื้อผ้าคนงานในแคมป์มาใส่
แล้วก็เดินไปตามถนนกระจายตัวกันหลบหนีไปคนละทางอะค่ะ ทั้งเก้าคนเนี่ยเป็นนักโทษเข้ามาใหม่นะคะ
เป็นคดียาเสพติดทำร้ายร่างกายแล้วก็ลักทรัพย์ล่าสุดติดตามจับกลุ่มกลับมาได้เนี่ยสี่คน
คนคือนายเอกราชแป้งกลั่นและนายณัฐกรมาศวังแสงญาติเป็นคนพามามอบตัวกับตำรวจเนี่ยค่ะสองคนแรกเนี่ยนะคะ
ส่วนอีกสองคนคือนายภัยทูลมีคลองแบ่งถูกตำรวจจับได้ขณะซ่อนตัวในร่องสวน
รับสารภาพว่าหนีจากเรือนจำเพราะคิดถึงเมีย
และนายวีรเชษฐเทพชูถูกตำรวจที่ตำรวจนครชัยศรีเนี่ยนะคะ
จับกุมได้ที่บ้านญาติหลังจากเดินเท้าจากคุกไปบ้านที่ตำบลงิ้วรายอำเภอนครชัยศรีอ้างว่าหนีมาเพราะคิดถึงแม่
คนนึงคิดถึงเมียคนนึงคิดถึงแม่อันนี้ สี่คนนะคะที่จับได้แล้ว ค่ะ
นายบำรุงวงสว่างอันนี้อยู่ระหว่างเร่งติดตามจับอยู่นะคะ
เนี่ยค่ะห้าคนที่เหลือนะคะเชื่อว่าน่าจะกระจายกันหลบ

บางเลน นครปฐม สุพรรณบุรี สุรินทร์ พิจิตร และก็กรุงเทพ ทางราชทัณฑ์เองก็สั่งการให้เร่งติดตามตัวมาให้ได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยค่ะ แล้วก็ตั้งคณะกรรมการ
ถ้าพบว่ามีผู้ให้ความช่วยเหลือในการหลบหนีของนักโทษ
ก็แน่นอนว่าต้องถูกดำเนินคดีและลงโทษตามกฎหมายด้วยเช่นกันนะคะ